เป็นเรื่องราวของไม้เทนนิสหรือว่าแร็กเก็ตนะครับ
ไปติดตามความรู้เรื่องนี้จากน้องพีชวรันทรสมคิดรุ่งโรจน์ครับ
พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้คนใช้
คือมีความแข็งแรงแต่แทรกไปด้วยความนุ่มนวล

เพราะฉะนั้นพอเขาเอาสองอันมารวมกันเนี่ย
เขาก็ใช้เทคโนโลยีในการถักกันในลักษณะรวงผึ้งรังผึ้ง
เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ได้ความแข็งแรงและความนุ่มนวลในการตีเนี่ยมากขึ้น

แต่จริงๆแล้วไม้ไม้คนที่ใช้ไม้รุ่นนี้ก็คงต้องมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งด้วย
สีดำกำมะหยี่พร้อมยิงโลโก้ด้วยเลเซอร์แบบพิเศษ
ไม้เทนนิสนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์หลักๆเลยสำหรับนักเทนนิสค่ะ
ที่จะสามารถเฟ้นฝีมือนะคะที่อยู่ข้างในออกมาให้ได้
เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ไม้เทนนิสถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
การเลือกใช้ไม้เทนนิสก็ควรจะเลือกให้เหมาะกับวิธีการเล่นของตัวเอง
รวมถึงสรีระร่างกายกล้ามเนื้อของตัวเองด้วยนะคะ

แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องฝึกซ้อมอย่างหนักเช่นเดียวกันค่ะ
อยากจะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาให้เกิดผลลัพธ์มากที่สุด
จากอุปกรณ์ที่เหมาะสมแล้ว

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน